สวัสดีคุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่วาไรตี้เกมโชว์เลือกตั้งครั้งแรกของประเทศไทย
และนี่คือผู้ว่ามหานครท้าด่วน
คุณผู้ชมครับบอกแบบนี้เลยฮะว่าในสถานการณ์การหาเสียงเพื่อชิงตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ดวลเช่นกัน เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าวันนี้บรรยากาศในรายการ และรูปแบบเกมที่เราจะนำเสนอ
ไม่มีอะไรที่คุณผู้ชมคาดเดาได้เลยและแตกต่างจากเดิมโดยสิ้นเชิงครับ
ในส่วนของผู้แข่งขันที่มาร่วมสนุกกับเราในวันนี้
บอกแบบนี้ครับว่าแต่ละท่านนี่มีประสบการณ์ในเกมของเรามาแล้วทั้งนั้น
เรียกว่าผ่านแต่ละรอบแต่ละท่านก็เรียกว่าสร้างผลงานแบบไม่ธรรมดา
วันนี้ถือซะว่ามาแข่งกันในรอบ final เจอท่านแรกเลยนะครับ
หมายเลขหนึ่งคุณวิโรจน์

โอเค ว้าวดีใจที่คุณกลับมาร่วมสนุกกับเราอีกครั้ง

อย่างใช้คำนั้นเลยนะฮะวันนี้ในเกมของเราถือว่าเป็นรอบ final ครับ

ในการเลือกตั้งช่วงนี้ก็เรียกว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้ว

ก็สนุกสนานดีกระปี้กระเป๋านะครับ
ครับ วันนี้ในเกมของเราคุณจะเต็มที่เหมือนเดิม
น่าจะต้องเกินห้าร้อยนะครับ อ่า

เพราะฉะนั้นนะครับคุณวิโรธประจำที่ครับ
สวัสดีครับ

ต้องบอกแบบนี้ครับว่าใครที่เป็นแฟนผู้ว่ามหานครท้าด่วนจะได้เห็นครับ
ว่าท่านนี้เรียกได้ว่าสร้างผลงานโดดเด่นเอาไว้

เจอกับเขาครับหมายเลขสี่คุณเอสุชัชวี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับนะขอบคุณมาก โอ้เอาละ

ขอบคุณอีกครั้งครับที่ให้เกียรติผู้ว่ามหานคร

ขอบคุณมากครับที่พี่ให้โอกาสมากกว่าครับ นะ อะ

แต่บอกเลยนะฮะวันนี้ผู้แข่งขันแต่ละท่านที่เราเชิญมาเรียกว่ารวมตัวจี๊ด

โอเคเพราะฉะนั้นหมายเลขสี่ประจำที่

สร้างผลงานเอาไว้ในระดับไม่ธรรมดา

หมายเลขแปดคุณชัชชา

ขอบคุณอีกครั้งที่ให้เกียรติผู้ว่ามหานครท้าด่วน

อะอยากจะบอกอะไรกับใครก็ได้

หลังจากที่มาร่วมสนุกกับผู้ว่ามหานครท้าดวล
ทีมงานให้ฉายาว่าคนนี้จอมแทงสวนครับ
เขาเล่นอะไรไม่รู้แทงสวนอย่างเดียวเลยครับ
หมายเลขสิบเอ็ดมาเลยครับคุณสิทธา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ

วันนี้กลับมาในรายการอีกครั้งเป็นไงความพร้อม
ก็เต็มร้อยครับ พร้อมอยู่แล้ว อ่า

แต่วันนี้บอกเลยว่าเกมจะต่างจากเดิมโดยสิ้นเชิงนะฮะ เพราะฉะนั้นหมายเลขสิบเอ็ดประจำที่ ครับ

ผู้แข่งขันทั้ง สี่ คนพร้อมอยู่แล้วนะครับ แต่บอกได้เลยว่าในเมื่อนี่เป็นรอบ final นี่เป็น อี พี สุดท้าย นี่เป็นโค

สาม ท่าน ให้เรียกว่า ผู้ตรวจสอบนโยบาย
อ่าจะเป็นใครกันบ้างไปทำความรู้จักกันก่อนเลยครับ
ชูวิทย์กมลวิสิทธิ์เจ้าพ่อรุ่นใหญ่ รู้ลึกทุกวงการ
พร้อมเดินหน้าดับเครื่องชน
บุ๋มปนัดดา นางงามจิตอาสาผู้ออกมาช่วยเหลือทุกปัญหาของสังคมไทย
มดดำคชาภาพิธีกรฝีปากกล้าแฉทุกปัญหาเคลียร์ชัดทุกประเด็น
ก่อนที่เราจะไปกันต่อนะครับผมจะใช้เวลาในช่วงชีวิตผมตอนนี้
มองไปยังโต๊ะนี้ว่าอะไรกันนะทำให้ทั้งสามท่านนั้นไหลมารวมกันได้

ที่คุณทั้งสามคนจะมาอยู่เวทีเดียวกันได้อย่างง่ายๆ
คุณกำลังเจอด่านที่โหดที่สุดแล้ว
ถ้าผ่านสามคนนี้ไปได้เจอใครก็ได้ทั้งประเทศผมบอกเลยแล้วกัน

แต่ถึงเวลาทำมันจะทำได้สักกี่ข้อ

เหตุผลนี้เราจึงต้องเชิญคุณมานะครับ
โอเคนี่คือมดดำ
คุณปนัดดาคุณบอกเราสิครับว่า
ความรู้สึกที่คุณได้มาเป็นส่วนหนึ่งของผู้ว่ามหานครท้าดวลในรอบ final แบบนี้
โอ้ตื่นเต้นแทนผู้สมัครทุกท่านเลยค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็พยายามศึกษานโยบาย
คุณคิดดูแล้วปึกขนาดนี้

ดิฉันทำการบ้านค่ะ อ่า อ่า

ก่อนที่จะตรวจสอบนโยบายบอกอะไรทั้งสี่ท่านหน่อยไหมฮะ

อ่า

เอาละมาถึงตัวหัวหน้าของพวกเรา

ผมก็รู้สึกเหมือนกับเมื่อสิบปีที่แล้ว
ผมก็ลงมาแล้วไง ผู้สมัครผู้ว่า ครับ

เสียดาย อืม ทำไมฮะ

อ่าอย่างน้อยถือว่าเป็นรุ่นพี่ที่เคยลงสมัคร

งั้นบอกอะไรกับน้องทั้งสี่คนก่อนไหมฮะ
ทั้งสี่ท่านเนี่ยต้องพยายามอย่างที่สุด

ที่จะแสดงที่จะวิสัยทัศน์นโยบายต่าง
เดี๋ยวเรามาคุยกันให้รู้เรื่อง

บอกเลยว่าวันนี้บันเทิงแน่นอน

สามารถแสดงความคิดเห็นผ่านไลน์ของไทยรัฐ

เอาล่ะ ทั้งสี่ท่านพร้อมนะครับ

ผมอธิบายกติกาแบบนี้ละกัน
เรียบง่ายแต่เร้าใจใช้คำนี้นะฮะ
เดี๋ยวเราจะให้คุณปนัดดาวันนี้ให้เกียรติเป็นผู้จับลำดับการเล่นก่อนหลัง
ใครได้เล่นก่อน คุณต้องขึ้นมาตรงนี้ตรงกลาง และพูดนโยบายที่เรียกว่าเป็นหมัดเด็ดในโค้งสุดท้าย สอง นาทีเท่านั้นนะครับ
เมื่อจบสองนาทีจะถึงเวลาของผู้ตรวจสอบนโยบายซึ่งทั้งสามคนนี้จะใช้เวลาเจ็ดนาที
เขาจะใช้เจ็ดนาทีของเขาในการตรวจสอบนโยบายที่คุณได้เพิ่งพูดไป
แต่ในเมื่อนี่เป็นเกมโชว์มีกติกาพิเศษครับผู้แข่งขันทั้งสี่คนสามารถใช้สิ่งที่เรียกว่าสิทธิ์ยับยั้ง
สิทธิ์ยับยั้งคืออะไรสิทธิ์ยับยั้งคือการสั่งให้คนนั้นห้ามพูดในสามนาทีแรก สมมุติพี่สิทธาได้เล่นก่อน ครับ
พี่สิทธาพูดไปแล้วพี่สิทธาดูเลยเฮ้ยคนไหนดูไม่ค่อยน่าไว้วางใจ ขอผมขอใช้สิทธิ์ยับยั้งคุณบุ๋มปนัดดาแปลว่าคุณบุ๋มปนัดดาต้องใส่อุปกรณ์แบบนี้ ครับ
ปิดปากเธอไว้ในสามนาทีแรกนะครับ แต่หลังจากสามนาทีแรกจะมีเสียงกระดิ่งสัญญาณแบบนี้
แปลว่าตอนนี้ปล่อยเสือเข้าป่านะครับ อีกสี่นาทีที่เหลือเธอซัดคุณเละแน่นอน ข้อดีของเรื่องนี้ก็คือว่าอย่างน้อยๆสามนาทีแรกรับมือแค่สองคน แต่สี่นาทีสุดท้ายมาเต็ม
ทุกคนรับทราบกติกานะครับ โอเคทุกคนพร้อมนะครับเสียงปรบมือเป็นกำลังใจ
จะมาประเดิมเกมก็คือหมายเลขสิบเอ็ดพี่สิทธาเชิญครับ สวัสดีครับ ครับ พี่สิทธา เปิดง

ฮะ อ่า เอา อ่า ก็จะเป็นคนสุดท้าย นะครับ วันนี้บอกว่าคนสุดท้ายได้เปรียบ ก็เป็นคนแรก ไม่ต้องสวนกับใคร อยากพูดอะไร ครับ
พูด เห็นไหมฮะผมบอกแล้วว่าสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับผู้ชายคนนี้ตลอด

แต่ทั้งหมดจะเกิดขึ้นในช่วงหน้า
ของผู้ว่ามหานครท้าด่วนนะครับ

ก็ต่อเมื่อคุณผู้ชมคนกรุงเทพครับ
เข้าคูหาเลือกตั้งใช้สิทธิ์ของท่าน
วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่จะถึงนี้

พี่สิทธาครับจากช่วงที่แล้วได้เป็นคนเปิดซิง

ใช้ สอง นาทีนี้ให้คุ้มค่า ปล่อยหมัดเด็ดในโค้งสุดท้ายนี่เลย พร้อมนะฮะ ครับ ครับ
พร้อมครับ ถ้าพร้อมแล้วมาครับ
ครับ ผมขออนุญาตใช้ สอง นาทีให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ
ในการพูดนโยบายทั้งหมดให้จบภายในสองนาทีเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะพูดในภาพรวมครับ
ผมมาลงผู้ว่าสังกัดพรรคการเมืองที่สร้างขึ้นมาใหม่ชื่อไทยสร้างไทยครับ
ซึ่งนโยบายของพรรคเป็นสิ่งที่คนที่อยู่ในพรรคก็ต้องทำตามนโยบายนั้นด้วยนะครับ
นโยบายง่ายๆครับคือการช่วยเหลือคนตัวเล็ก
คือปลดล็อกปลดปล่อยทุกสิ่งที่กดทับทุกคนนะครับ
แล้วก็มาสนับสนุนให้เขาได้สามารถที่จะยืนอยู่ในสังคมสามารถจะประกอบอาชีพได้
เพราะฉะนั้นในนโยบายของผู้ว่ากทมครับก็จะมีหลายด้านด้วยกันนะครับ
นาทีไม่สามารถพูดได้ทุกด้านผมพูดในกรอบกว้างๆซึ่งจะมีอยู่สามส่วนครับ
แปลเป็นไทยเอาง่ายๆก็คือ สร้างคนสร้างงานแล้วก็สร้างเมืองที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
สร้างเมืองที่สามารถจะเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับคนได้ครับ
ใน สาม ส่วนนี้เป็นนโยบายโดยรวม ซึ่งผมเชื่อว่าผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานค
แต่จะแยกเป็น ยี่สิบ ข้อ สามสิบ ข้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ

ทุกคนลงพื้นที่ไปรับทราบปัญหา
ผมจะบอกว่านโยบายของผู้ว่ากทมในทุกสมัย
หาเสียงกันมา ยี่สิบ ปี สิบ ปี วันนี้นโยบายที่หาเสียงเมื่อ ยี่สิบ ปียังอยู่
พี่ชูวิทย์เอานโยบายที่เคยลงหาเสียงมาก็ยังใช้ได้อยู่
แปลว่าปัญหานั้นไม่เคยได้รับการแก้ไขเลย
ผมจึงบอกว่าผมจะทำในสิ่งที่ผู้ว่ากอทมไม่เคยทำ
ก็คือไม่แก้ปัญหาเหล่านี้ให้ได้ ผมจะแก้ให้ได้
เพราะฉะนั้นในส่วนของผมก็คือเป็นคนที่ต้องการที่จะเอาวัตถุประสงค์ของงานเป็นตัวตั้ง
และจะทำให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์
วันนี้จะให้โฟกัสไปหนึ่งเรื่อง
ผมจะโฟกัสเรื่องปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชน
ซึ่งเป็นปัญหาที่ทุกคนลงพื้นที่กลายมาเป็นอันดับหนึ่งว่า
เราต้องแก้ปัญหาปากท้องให้ลุล่วงไปได้
เพราะฉะนั้นครับวันนี้จะโฟกัสในเรื่องคนตัวเล็ก

ไม่ขึ้นเวลา ให้ผู้แข่งขันดูด้วยนะฮะไม่ขึ้นเวลา

ก็ไม่ทันได้ปิดท้ายเดี๋ยวไปปิดตอนเจ็ดนาที
เอาละฮะ ผมแอบดูบรรดานี่ผู้ตรวจสอบนโยบายนะฮะ
ตาดูหูฟังสมองคิดจิตใจจดจ่อแล้วก็มือก็ยิกยิกยิกยิกเลยนะฮะ
แปลว่าเตรียมใส่พี่สิทธาเต็มที่เลยนะครับ
เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะได้ทำงานของคุณ
มาถึงตรงนี้ครับ พี่สิทธา ตัดสินใจเลยครับ ครับ ครับ
ว่าในสามคนนี้ คุณอยากจะปิดปากใครในสามนาทีแรก ครับ
เรามาดูกันครับพี่สิทธาจะใช้สิทธิ์ยับยั้งใคร
และพี่สิทธาเลือก โอเคยับยั้งมดดำ พี่มดดำ
เขาขอใช้สิทธิ์ยับยั้งคุณคนแรกเลยฮะ

หันไปเจอ ดูดิ จบแบบว่าผมดูคำถามแบบเนี้ย โอ้โห
โอเค รู้สึกยังไงคุณโดนก่อนเลย

โอเคเพราะนั้นพี่สิทธายับยั้งมดดำ สาม
นาทีแรก คุณไม่มีสิทธิ์พูดอะไรทั้งนั้น
แต่ถ้าจะได้ยินเสียงกระดิ่งติ้งติ้งติ้งติ้ง
แปลว่าปลดล็อกครับมดดำใส่ได้เต็มที่
เพราะฉะนั้นในสามนาทีแรกพี่ชูวิทย์ครับ
คุณบุ๋มปนัดดาเริ่มก่อนได้เลยนะฮะ

เตรียมตัวให้ดีครับบอกเลยว่ามาหนักแน่นอน

มีนโยบายหนึ่งที่พี่เน้นก็คือเรื่องของคนหาบเล่แผงลอย
ที่พี่จะจัดการในในพื้นที่อย่างเต็มที่
แต่ในหลาย ๆ พื้นที่ไม่ใช่ว่าคนก่อนๆไม่เคยจัดการนะคะ

แต่เพียงว่าคุณจับเขาไปขายในพื้นที่ที่มันไม่มีคนไปซื้อ

แล้วพี่จะจัดการเรื่องนี้ยังไงเหรอคะ

ในหน้าที่ผู้ว่าครับไม่ได้มีหน้าที่บังคับใช้กฎหมายเพียงอย่างเดียวนะครับ

แล้วก็ต้องสนับสนุนให้ประชาชนได้ทำมาหากินด้วย
ในสามส่วนเนี่ยครับผมจะบอกว่าคนที่สัญจรไปมา

การบังคับใช้กฎหมายให้เขาสัญจรไปมาต้องทำได้
การที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่อยู่ในวิถีชีวิตแบบไทย

เราเคยสามารถที่จะซื้อของหน้าปากซอยแล้วเอาของเข้าไปให้ลูก
เขาให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้านที่รออยู่เนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องอำนวยความสะดวกให้เขาด้วย

เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคุณมดดำคุณโดนสิทธิ์ยับยั้งคุณใช้วิธีเขียนกระดาษเหรอ
คุณใช้วิธีเขียนกระดาษบอกเพื่อนนะฮะไม่ได้นะฮะ ไม่ได้นะฮะ จริงเหรอ?
คุณอย่าแทรกแซง ฮะ อะครับ สี่นาทีหลังไงพี่มดดำ
โดนวิญญาณมดดำเข้าสิง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ปิดปากมันอย่างเดียวไม่พอต้องมัดมือมันด้วยนะฮะโอ้
เอาไม่อยู่ฮะกติกาเอาไม่อยู่ต่อเลยฮะ

ผู้ว่าต้องสนับสนุนให้ประชาชนสามารถค้าขายได้
และที่บอกว่าไปจัดให้ขายในที่ที่เขาไม่มีลูกค้า

เรื่องทำมาค้าขายสามอย่างที่ต้องคำนึงถึงคือ
คือทำเล ทำเล และทำเล
เพราะฉะนั้นต้องจัดในทำเลที่มีคนขายและมีคนซื้อ
ถ้าทำเลไหนไม่มีคนซื้อนะครับ

ถนนนี้เขาไปถึงแล้วเนี่ยปรากฏว่า
ไปนั่งตั้งวางขายไม่มีใครมาซื้อเลยวันรุ่งขึ้นก็ไม่มา
เพราะฉะนั้นต้องจัดให้เหมาะสมในทำเลที่ถูกต้องครับ

พี่ชูวิทย์ว่าไง บ้างฮะแพง เหมือนเดิมไหมคะแต่จะค่าสวยก็เยอะอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเทศ กิจอีก อ๋อ โอเค เรื่อง ซวย

เรื่องสวยปัญหาเงินใต้โต๊ะของกทม.
ผมลงไปถามหาบเล่แผงลอยร้อยเจ้า
มี แปดสิบ เจ้าที่บอกว่ามีการจ่ายเงินใต้โต๊ะ
อีก ยี่สิบ เจ้าบอกว่าอย่าให้ผมพูดเลยอย่าให้ฉันพูดเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้มีสักเจ้าหนึ่งนะครับที่บอกว่าไม่จ่าย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้ว่ากทมไม่ว่าใครเข้าไปเนี่ย

เพราะว่าคุณไปเบียดบังรายได้ของชาวบ้านเขา
ที่เขาจะเอากลับบ้านไปดูแลลูกเมียตรงเนี้ยต้องเข้มงวดและไม่ปล่อยให้เกิดขึ้นเด็ดขาดครับ
นี่คุณสิทธานี่ผมชื่นชมคุณนะ
ผมมองนโยบายคุณเนี่ยมองไปที่คนตัวเล็ก
มองถึงหาบเร่แผงลอยสตรีทฟู้ดตลาด
ผมอยากให้คุณพบกับบุคคลคนหนึ่ง
เสียดายวันนี้ไม่ได้มา ป้าทุบรถ ครับ
เพราะป้าทุบรถเนี่ยแกปกป้องสิทธิ์ของแกมากเลย
สถานที่นี้เป็นที่พักอาศัยจะพวกหาบเล่แผงลอยตลาดสดจะมาได้ยังไง
มาทำมาบังพื้นที่เขาทำลายความสุขสงบของการพักอาศัยของเขา
ตรงนี้คือประเด็นปัญหาสำคัญซึ่งคุณสิทธา

เดี๋ยวให้ช่วยต่อฮะแต่ตอนนี้มดดำฮะสิทธิ์ยับยั้งหมดแล้วนะฮะ
เดี๋ยวคุณใส่ต่อได้เลยนะฮะโอเคไปต่อฮะ ส่วน
ละอันที่สองซึ่งผมอยากจะข้ามไป
ผมจะชมคุณสิทธาว่าคุณสิทธาฉลาดมาก
แต่พรรคแกไทยสร้างไทยอะ
ถ้าผมเป็นเป็นคุณนะผมจะลงโปสเตอร์เลย

คุณสิทธาเขาบอกเสนอคุณสุดารัฐมาร่วมทำงานด้วยแล้วมันจะดีขึ้นมายังไงฮะ
อะไม่ใช่ครับผมหาเสียงเนี่ยก็ส่วนผมหาเสียงไปนะครับ
แต่คุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยก็ในฐานะที่เป็นประธานพรรค

ตามค่าแรงขั้นต่ำนี่แหละผมจำตัวเลขไม่ได้นะ

แล้วไปแล้วเวลาแกไปเนี่ยก็มีคนนิยมชมชอบเยอะแยะ

ใครเลือกสิทธาก็ถือว่าได้สุดารัตน์ไปทำงาน

ของคนกรุงเทพเนี่ยมันจะไปเพิ่มได้ยังไง
คนยากคนจนทุกวันนี้ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งทุน
เข้าถึงไม่ได้หรือเข้าถึงได้กับเงินกู้นอกระบบ

กทมเนี่ยสามารถเป็นตัวกลางได้นะครับ

ซึ่งเคยมีอยู่แล้วกองทุนชุมชนกองทุนหมู่บ้าน

เขาจะคัดกรองคนได้ว่า
เป็นการสกรีนคนว่าบ้านนี้ค้ายาเสพติด

บ้านนี้ขี้เหล้าเมายาเขาไม่ปล่อยเงินกู้

ใช้ดอกเบี้ยประมาณสักไม่เกินร้อยละหนึ่งต่อเดือน

โดยมีเครดิตเบื้องต้น ห้าพัน บาทนะครับ
ถ้าเกิดเครดิตดีก็สามารถกู้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ

น้อยกว่าคนรวยที่ไปกู้แบงค์

ถึงเวลาพอเจ๊งก็ได้ล้มบนฟูกแต่คนยากคนจนไม่ใช่ ครับ นี่คุณปนัดดา นี่ฟังแล้ว คิ้วขมวดเลยนะฮะคุณคิ้วขมวดทำไมฮะ มันก็เหมือนกับไทยรักไทยสมัยก่อนถูกต้องไหมฮะ ผมผมมาผมมาจากไทยรักไทยสมัย ก่อนใช่ ใช่ ถูกซึ่งก็ทำแล้วประสบความสำเร็จสิ่ง ที่ทำดีก็ต้องชมเขา อะ แล้วก็ไม่ได้มี อัตราส่วนการ เอ็น พี แอล หรือว่าหนี้นอกเอ่อเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับไทยรักไทยสมัย ก่อนกองทุนหมู่บ้าน สมแล้วที่อยู่ในครอบครัว การเมืองตั้งแต่เกิด

ได้ เพราะฉะนั้นคุณจะเอากลับมาใช้กับกรุงเทพมหานครแล้วคุณคิดว่า ใช้ได้ จะเป็น คนละแบบกัน แต่อันนี้เขาเรียกว่ากองทุนเครดิตประชาชน โดยเอาหน่วยงานของกทมเป็นตัวกลาง

มันสามารถจะชดเชยกันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้ใช้เงินของหลวงเพิ่มเติมเลย
ยังไงคุณชุวิต ไม่ผมจะถามคุณสิทธาอย่างเดียว
ว่าผมก็ห่วงทางเท้าคนกอทมเนี่ย
ถ้าแกโปรโมทเรื่องค้าเรื่องขายให้คนตัวเล็กหาบเล่แผงลอยเนี่ย
ก็ห่วงว่าทางเท้าเนี่ยแล้วพอทางเท้ามีแต่หาบเล่แผงลอย
มันก็จะตามมาด้วยเทศกิจพอตามมาด้วยเทศกิจก็จะมีปัญหาเรื่องสวย
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรากู้ได้อย่างที่คุณสิทธาว่าเนี่ย
กู้มาตั้งตั้งตั้งยิ่งกู้ก็เพลินก็ตั้งไปเรื่อยตั้งไปเรื่อยขยายไปเรื่อย
คุณไปดูที่เยาวราชหรือเปล่า เยาวราชนะตอนกลางคืนนะไม่มีฟุตบาทนะ อืม
ฟุตบาทโดนยึดหมดแต่ไม่เป็นไรหรอกผมก็แถวบ้านผม
คุณชูวิทย์เป็นห่วงปัญหาทางเท้าแต่ถามแบบนี้ไม่รู้เท้าจะอยู่ทางใครเลยนะฮะ เออ

Balance สามส่วนครับที่ผมบอกครับ
คนสัญจรไปมาต้องสัญจรโดยสะดวก
มีบางพื้นที่นะครับที่เขา

คนที่ไปเดินซื้อของแถวนั้นก็หายไปด้วย
พอหลังจากนั้นตามร้านแถวนั้นมาบอกว่า

คนที่สัญจรไปมาต้องสะดวก
ถ้าไม่สะดวกอย่างเช่นมีร้อยเจ้าต้องการมาขาย

อีก สี่สิบ เจ้าทำยังไงที่เขาอยู่ใน location นั้น

คนที่ค้าขายต้องมีพื้นที่ค้าขาย
และคนซื้อก็สามารถซื้อของใกล้บ้าน

กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่น่าเที่ยว หมดเวลา

โอ้โห

ต้องมีสักประมาณสักสี่สิบห้านาทีต่อคน

โอ้โห เวลา เจ็ด นาทีดูเหมือนจะน้อย ไปจริง ยังเหลืออีกตั้งสี่สิบห้าคำถาม

แม่แต่เรามีเวลาเท่านี้จริงๆนะฮะโอเค

เกี่ยวกับเรื่องมาช่วยคนตัวเล็ก

เราถูกยกเลิกไปเรามีเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสามจุด

ช่วง สี่ ปีเรายกเลิกเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จุด

ที่ไม่มีงานทำตอนนี้หาที่ขายไม่ได้
แต่ว่าหัวใจที่พี่ชูวิทย์พูดนะ
คือมันต้องตั้งคณะกรรมการร่วมกันในพื้นที่

หรือว่าคนที่อยู่ในห้องแถวหรือว่าบ้านแถวนั้น
นั่นต้องมีชุมชนที่เข้มแข็งช่วยกันดูแล
ถ้าเป็นไปได้หาที่ผลักเข้าไปในพื้นที่
แต่ว่าอย่างที่พี่บุ๋มพูดต้องอยู่ในที่ที่ขายได้

ปัญหาที่มีส่วยต่างๆคือความไม่ชัดเจน

ก็เป็นโอกาสให้คนทำทุจริตถูกไหมฮะนะ

แล้วค้าขายตรงไหนขายได้มันก็ขายได้

และที่สำคัญคือผมตั้งใจเลยว่า

ทำให้มันชัดเจนไปเลยนะครับติดตามได้อ่า

จะมานะครับร้องเรียนอะไรต่างๆ
ก็ร้องเรียนได้แบบนี้แหละครับดีชัดเจน

ก็เป็นมุมมองของแต่ละท่านครับคุณวิโรธ

เรื่องค้าขายหาบเล่คนตัวเล็กคุณมองยังไงคืออย่างนี้คือคือ

ผมว่าทุกท่านพูดไปหมดละแล้วก็ผม
ตั้งข้อสังเกตแล้วกันว่าจุดผ่อนผันที่ผ่านมาเนี่ย
แต่ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับที่แตกต่างจากคนอื่นก็คือว่า
การเติมสวัสดิการให้กับคนที่จำเป็นเร่งด่วนนะ
ซึ่งผมคิดว่าวันนี้เราต้องเติมสวัสดิการให้กับผู้สูงอายุได้แล้ว
มันไม่พอแล้วนะครับต้องเติมให้ได้คนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ
สำหรับเด็กเล็กแรกเกิดถึงหกเดือนก็เติมให้ได้คนละ หนึ่งพัน
ผู้พิการตอนนี้ได้แค่แปดร้อยนะครับก็เติมให้เป็น หนึ่งพันสองร้อย
ผมว่าการเติมกำลังซื้อให้กับคนที่จำเป็นเร่งด่วน
นี่แหละครับคือนโยบายที่จะแก้เศรษฐกิจเมือง
โอเคเอาละฮะแหมผมชอบที่พี่
ตอนนี้ต้องรอให้เขาขึ้นมาก่อนถึงจะถามได้ใช่ไหม
ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ใจเย็น ผู้ ตรวจสอบนโยบายใจเย็นนี่นี่ นี่นี่
ใจเย็นๆก่อน นี่คือเกงผมเลยนะเนี่ยนี่นี่เกงเกงผมเลยนะเนี่ย อ่าใจ
อยากจะถามวิโรธจะไปเอาเงินจากไหนมาเติมให้เขา
เดี๋ยวก่อนยังก่อนนะใจเย็นก่อนนะเดี๋ยวว่ากันใน

อะมาถึงตรงนี้พี่ สิทธาครับผม
ก่อนจะกลับไปพักผ่อนแล้วก็ฟังเพื่อนๆ

ในฐานะคนเปิดเกม ครับ อยากจะบอกว่าใครก็ได้ที่มาเป็นผู้ว่ากทม.
ขอให้ให้โอกาสกับคนตัวเล็กให้กับโอกาสกับคนหาเช้ากินค่ำด้วยครับ

ผมจะถามเยอะเนี่ยผมก็เกรงใจ
โธ่ คุณชู วิทย์เรามา เตรียมกันเลยว่า นี่ผม เกรงใจแต่ละคน

ผมเล็งไว้แล้วแต่ผมไม่บอกหรอก เราจะได้เบรกให้ คุณ
โอเค นี่ลูกเก๋าคนนี้เขาลูกเก๋า
ลูกสดลูกเก๋าลูกครูอยู่ด้วยกันนะวันนี้

เพราะฉะนั้นแม่ผมลุ้นแล้วเนี่ยว่าใครจะเป็นคนต่อไป

เอาละครับหมายเลขแปดพี่ชัด

พี่ชูวิทย์แกเครียดน่าดูนะ อ่า

ผมบอกได้เลยว่า๓ท่านนี้เป็นส่วนผสมที่กลมกล่อมที่สุดเลยก็ว่าได้

แต่ผมยังไม่พร้อมครับกลับมาช่วงหน้าเจอกัน
ฮ่าฮ่า
เอาละหลังจากที่หมายเลขสิบเอ็ดพี่สิทธามาเปิดเวทีละ
รอบนี้เป็นโอกาสของหมายเลขแปดพี่ชัดชาตินะครับ
โดยเฉพาะวันนี้พิเศษในพิเศษจริงครับทั้งสามท่าน
ทำหน้าที่ผู้ตรวจสอบนโยบาย
เห็นถึงความโหดเยี่ยมอมหิตของเราแล้วนะฮะ

เพราะฉะนั้น เช่นกันครับพี่ชาติมี สอง นาที ตื่นเต้นครับ

วิสัยทัศน์ของทีมเราคือทำกรุงเทพให้เป็นเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคน

ที่จะเดินหน้าขับเคลื่อนเพราะว่าคนกรุงเทพมี หก ล้านคนนะ

แต่ถ้าจัดกลุ่มเพื่อให้ท่านกรรมการเข้าใจง่ายและได้สักถามนะ

กลุ่มแรกก็คือเรื่องการบริการรวดเร็วโปร่งใสถูกใจ
ที่ผ่านมาคนด่าบริการของกรทมนะฮะ

จุดห้า หายใจไม่ออกเลยเด็กแวะมาก็เจอฝุ่นแล้ว

ทางเดินที่ไม่ปลอดภัยทางม้าลายที่มีมีปัญหา
น้ำเสียขยะต้นไม้พื้นที่สีเขียว

กทมต้องสร้างโอกาสให้คนตัวเล็กตัวน้อย

ถ้าเป็นไปได้มีแพลตฟอร์มดิจิทัลด้วยได้ไหม

การต้องมองคนในอนาคตนะคนรุ่นใหม่

นั้นกทมต้องหนุนเรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรค์
สร้างพื้นที่เขาสามารถสร้างสร้างสรรค์สร้างงานใหม่ๆได้

คือนโยบายที่ต้องผลักดันพร้อมๆกัน

ที่ส่วนใหญ่ไม่ได้พูดถึงว่าอนาคตเมืองจะเป็นอะไร
ว่านี่คือหน้าที่กทมและนโยบายเราทั้งหมดก็จะตอบโจทย์ด้านนี้ครับ เอาละฮะยังมีเวลานะฮะยังมีเวลานะฮะ โอเคครับก็คิดว่า

ค่นี้เลยฮะ โอเคจบแล้ วโอเค โอ้โห แค่นี้ครับ โอเค

ก็ถือว่าอยู่ในกรอบเวลาสองนาที

ทีนี้ก่อนที่พี่ชาชาจะตัดสินว่า

คุณมดดำถ้าคุณโดนอีกครั้งนี่จะถือว่าเป็นความโดดเด่นหรือด่างพร้อยฮะ
ถ้าคุณโดนอีกรอบนึงนี่ยังไงคุณมดดำ

กติกาที่เขาเขียนไว้คือก็ยังเขียนให้คนอื่นพูดแทนได้ไง
คือปิดปากกูได้แต่ห้ามมือกูไม่ได้
ถูกเพราะว่ามันเตรียมไปหมดแล้วได้ทำไงอะ
คุณผู้ชมจริงๆเนี่ยโอ้โห

แล้วถ้าไม่พูดมันถีบหนู
โอ้โหมือเขียนตีนถีบแม้ปากจะปิดก็ตาม
อ่า เพราะฉะนั้นเอ๊ะหรือรอบนี้พี่ชูวิทย์จะโดนยับยั้งก่อน

ผมไม่รู้จะกาใครดีเลยเนี่ยวันที่ยี่สิบสองเนี่ย

คุณมานัดดาถ้ารอบนี้คุณโดนบ้างนะฮะ
ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะสี่นาทีหนูจัดเต็มได้แน่นอนค่ะ
โอเคเอาละเพราะฉะนั้นเรามาดูครับ
ว่าพี่ชัดชาติจะใช้สิทธิ์ยับยั้งใคร

เอา แล้วฮะ เดี๋ยวได้พูดอยู่ดีครับ
อาจจะพูดเยอะกว่าเดิมด้วยครับ อ่าเพราะนั้น
ตอนนี้คุณมรดานะฮะปิดปากสามนาทีนะเอาละเพราะฉะนั้น

นาทีนี้ผู้ตรวจสอบนโยบายจะทำงานของเขาแล้วนะฮะ
พร้อมนะฮะ ไปครับ
ผมเป็นห่วงคุณชัชชาตินะ

แกมาตั้งแต่ต้นน่ะแกบอกแกเป็นผู้แข็งแกร่งในปัตตภี
แล้วแกเป็นผู้ว่าเนี่ย

สกสนับสนุน ใช่ เป็นผู้ว่าคนเดียวลุยเดี่ยวอะ เออไม่มีพรรคการเมือง สนับสนุน
อาจจะมีทีมรองผู้ว่าคนนู้นคนนี้
แต่ถามจริงเนี่ยนะผมก็สงสัยนะ
ผมคิดไปคิดมาไม่รู้แกอิสระจริงหรือเปล่า
ตกลงกี่คำถามเนี่ยพี่ยุ้ย อ่า

ผมสงสัยเหมือนคนกรุงเทพสงสัยว่า
ผู้ว่าคนเดียวจะทำได้ไหมหมดเนี่ย
มันต้องโปร่งใส จะโปร่งใสยังไง
ไม่มี ทีมงานนี่ผมผมต้องบอกว่าผมเป็นห่วงแกนะ อะยังไงดีพี่ ทีมงานผมคือข้าราชการลูกจ้างกทม แปดหมื่น คน
นี่แล้วคุณรู้ไหมที่เมื่อกี้อาจารย์ชัชชาติพูดอะกี่คนนะ
ครับ ข้าราชการ แปดหมื่นคน แปดหมื่นคน
จ่ายเงินเดือน หกหมื่นห้าพัน ล้าน มีงบอยู่ แปดหมื่น ถ้าผมเป็นเจ้าของบริษัทมีงบ แปดหมื่น จ่ายให้พนักงาน หกหมื่นห้าพัน เหลืออยู่ หมื่นห้าพัน
ตายแล้วจะไปบริหารอะไรที่อาจารย์ว่าเนี่ยแต่ไอ้สี่ห้าข้อหกเจ็ดข้อสองร้อยหกสิบข้อเนี่ย ผม พังนะเออยังไงยังไง
เงินเดือน สามหมื่นสองพัน ล้านพี่ชูวิทย์
มัน เป็นเรื่อง ของ การที่คุณจะต้องไปลงทุนนู่นนี่นั่นเนี่ยดูสิจ่ายสวนก็พันล้านแล้วอะ จะ มีงบ ผูกพันอะไรเงี้ย ครับ

ผมเลยอยากจะถามเอานี่นี่นี่ผมพูดเลย

ทีนี้ผมอยากรู้ผมอยากรู้ว่าเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้ไหมเพราะว่าเห็นมีผู้ว่าผู้สมัครอยู่คนหนึ่งแกบอก

ถ้าใช้หนี้ก็แสดงว่าต้องลดคน
คุณไปดูดิเดี๋ยวนี้บริษัทไหนเขาก็ลดคนทั้งนั้นลดข้าราชการ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้พี่จะถามอะไรครับ ผมกำลังจะถาม
ผมกำลังจะถามว่าเออถ้าอาจารย์ชัชชาติเป็นผู้ว่าอาจารย์ชัชชาติสามารถลดงบประมาณต่างๆที่ไม่จำเป็น
เช่นการลดคน เพราะทุกวันนี้เนี่ยมันมีเทคโนโลยีต่างๆที่ใช้ทดแทนคนได้
มันไม่จำเป็นจะต้องไปปรากฏตัวที่เขตอยู่ตลอดเวลา
ไม่จำเป็นจะต้องไปทุกอย่างก็จะต้องมา
ทำให้เราสิ้นเปลืองกับงบประมาณ ให้เขาตอบ
หน่อยให้เขาตอบหน่อยอะเชิญฮะ คำถามแรกอิสระ

อยู่แล้ว ถึงแม้ผมจะส่งสกก็ไม่ได้รับรองผมได้สกถูกไหม
หน้าที่ของผู้ว่าต้องทำงานกับทุกคนได้ทำงานกับสกได้ต้อง
ต้องเคารพสกเพราะเขาเป็นคนที่ประชาชนเลือกมา ถามว่า จะลดงบยังไง
ผมว่าใช้เทคโนโลยีเหมือนที่พูดเลยครับก็คืออันที่สองไงทำงานให้สะดวก
ใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม แต่ไม่ได้ว่าเอาคนออกนะครับ คือทุกปีมี
ข้าราชการเกษียณมีลูกจ้างเกษียณอยู่แล้ว งั้นตรง นี้แหละ เอาละ ฮะ
คอกแล้วตอนนี้หมดสามนาทีนะฮะคุณปนัดดาต่อได้เลยนะฮะ อะ ต่อเลยครับ ค่ะ เชิญ ค่ะเชิญ ค่ะต่อครับเพราะฉะนั้น

เช่นเราจะมีจุดเดียวจบ
ก็คือว่าสมมติจะทำใบอนุญาตอะไรมายื่นที่จุดเดียว
แล้วก็มีเจ้าที่ลดการเจอในระหว่างโต๊ะลดสวย
ลดการใช้ไอ้ใต้โต๊ะอะไรเงี้ยครับ
ไงครับคุณชัชชาติฮะคำว่ารถสวยทุกคนพูดว่ารถสวยรถสวย

ส่วยเกิดจากอะไรเกิดจากที่เราไปเจอเจ้าที่แต่ละโต๊ะ

คือจุดนี้มาส่งเรื่องเหมือนที่เราทำ

คุณผมเคยเจอเจ้าที่ไหม ไม่ เคยค่ะ

ตอนนี้ทำออนไลน์ปุ๊บไม่ต้องมีแล้วทุกอย่าง

โอเคเราจะต้องหาลูกเรียนที่ดีที่สุด

มันก็จะลดไอ้เรื่องความต้องการหรือว่าความขาดแคลนได้

ไม่ให้ออกนะฮะแต่ถ้าเกิดมีเกษียณ
ลูกจ้างเกษียณเนี่ยเราอาจจะค่อยดูว่า
ตรงไหนจำเป็นไม่จำเป็นเพราะฉะนั้นเรามีนโยบาย zero
ดูว่าอันไหนจำเป็นไม่จำเป็น ผมว่าเอกชนใช้นโยบายนโยบายนี้หมด แต่ภาครัฐเนี่ยใช้วิธีงบปีที่แล้วเท่าไหร่เพิ่ม
สองเปอร์เซ็นต์เพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์แต่ต้องไปดูครับว่า

เมกะโปรเจกต์ต่างๆ ว่าคุ้ม ไม่คุ้มไปสองร้อยสิบหก ค่ะ

เป็นการวิธีเปลี่ยนแนวคิดการใช้

ทีนี้ในในหลาย ๆ นโยบายที่ผ่านมานะคะ
เวลาออกนโยบายอะไรก็ตามอย่างช่วงโควิดอะไรอย่างนี้

หรือจะเป็นไปตามที่คนกรทมเองควรจะทำตามหรือเปล่า
ถ้าขอคุณประยุทธ์ได้สามข้อจะขออะไรคะ

ก็ขอให้จ่ายสวัสดิการให้คนแก่เด็ก

เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบคนลำบากอะ

อันที่สองขอให้หยุดเรื่องรถไฟฟ้าสายสีเขียวก่อน
เอาออกจากครมต่อสัญญาสัมปทานยาวหยุด
แล้วขอช่วยคิดเรื่องหนี้อย่าเอาหนี้มาโยนให้กทม.

และที่สามไอ้ภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างสองปีที่ลดไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์

รัฐบาลช่วยสนับสนุนมาได้ไหมท้องถิ่นทุกอันลำบากจากตรงนี้หมด

อันนี้รัฐบาลเขาบอกว่าผมไม่เกี่ยวนะ
เพราะไอ้นี่กทมเขาเป็นคนสร้างนะเขาอนุญาตให้

ผู้ผู้ที่ใช้รถสวัสดิการทั้งหลายไงบอกว่าวันนี้จะต้องลดค่าครองชีพของคนกรุงเทพให้ได้เราถึงจะรอด
วันนี้ค่ารถโดยสารของเด็กฝึกงานใหม่
เด็กมาใหม่จบใหม่หมื่นห้า
โอ้ โห ค่ารถเท่า ไหร่แล้วเออ เจอ ค่ารถ ไปรถมาสามสี่ พันละ

กรุงเทพมหานครถ้าเป็นคุณเป็นผู้ว่าคุณจะช่วยได้ยังไงบ้างฮะ

เราต้องให้บริการทั้งหมดเต็มที่
อย่างผมว่าเรื่องที่อยู่อาศัยสำคัญมันเกี่ยวกับผังเมืองด้วย
ปัจจุบันเด็กจบใหม่ซื้อบ้านไม่ได้นะไปซื้อโอ้โหไกล
ไปอยู่วงแหวนรอบนอกอะถึงจะซื้อได้

คือเราหาที่อยู่อาศัยราคาถูกได้ไหม
แนวหนึ่งคือเป็นบ้านเช่าสำหรับคนเริ่มทำงาน

ถ้าห้าปีเขาตั้งหลักได้เขาออกไปซื้อบ้าน

ผมเนี่ยได้ฟังคุณชัชชาติแล้วผมขนลุกเลย

กทมสองที่ดินแดงสร้างไปยี่สิบกว่าปี

กับการเคหะกับหน่วยงานต่างๆในการหาที่อยู่

คือแทนที่จะเอาบ้านมาใกล้งานในเมือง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

ต้องผ่านสก ที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับเราก็ชัดเจน
ตั้งแต่ต้นว่าเราสังกัดพรรคการเมืองนะครับ
ผู้ว่ามาพร้อมกับสกห้าสิบเขตห้าสิบคน
ว่านี่คือทางออกที่แท้จริงและความเป็นจริงของ
รุงเทพมหานครครับนะ โอ้อะพี่สิทธา ฟังเพื่อนๆเขาคุยครับ
กันไอเดียพี่ยังไงฮะ คือผมมองว่าในกรอบ
นโยบายโดยรวมที่ที่ที่พูดเนี่ยครับอยากให้ทุกคนนะฮะ
ได้มองว่านโยบายของผู้ว่าตอนนี้คือการเอาเงินภาษี
ของประชาชนมาแล้วก็บอกว่าผมจะให้นู่นให้นี่มันไม่ใช่

เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผู้ว่าจะให้ได้คือการบริหารจัดการ
แล้วทำยังไงให้งบประมาณที่ตั้งอยู่เนี่ยใช้อย่างมีประสิทธิภาพ
เพราะฉะนั้นเนี่ยขอเน้นในเรื่องของการบริหารจัดการ
เพื่อประหยัดงบประมาณในโครงการขนาดใหญ่
และบริหารจัดการให้ตอบโจทย์ของคนกรุงเทพในปัญหาที่ผ่านมา
ครับ โอ้โหประเด็นนี้ก็แหม่เรียกว่าเดือดในเดือดเหมือนกันนะ
มาถึงตรงนี้ครับสั้นทิ้งท้ายไว้หน่อยครับพี่ชัชชาติ
ครับมาช่วยกันทำกรุงเทพให้เป็นเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคนฮะ ครับ
เอามา

ก็คือหมายเลขสี่นะครับลูกสุดท้ายนะครับ
เอาละเพราะฉะนั้นนะครับผู้แข่งขันท่านที่สามก็พร้อม
อยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือหมายเลขหนึ่งคุณ
โรจน์ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณพร้อมนะฮะ
โอเคเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมบอกเลยนะว่า
ผู้ชายคนนี้แหม่บันเทิงแน่นอนนะครับ

กลับเข้าสู่ผู้ว่ามหานครท้าดวลใน อี พี สุดท้ายรอบ final นะครับ
วันนี้เกมของเราพิเศษกว่าที่เคยเป็นมาและที่สำคัญแขกรับเชิญพิเศษของเรานะครับ
เรียกว่าผู้ตรวจสอบนโยบายคุณชูวิทย์คุณบุ๋มปนัดดาแล้วก็คุณมดดำครับ
แหมคุณผู้ชมติดตามมาถึงช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าเดือดในเดือดแซบในแซบเลย
และผู้แข่งขันคนที่สามอยู่บนโพเดียมพร้อมแล้วนะฮะหมายเลขหนึ่งคุณวิโรจน์

จริงๆสามนี่ไม่ใช่ว่าง่ายนะครับ เพราะว่าเราสังเกตมาตอนแรกๆในกรรมการก็ดูมึนๆงงๆเหมือนกันนะ อ่า
แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนจะเครื่องติดแล้วนะ แล้วเอาความเดือดจากคนอื่นเนี่ยมาใส่ต่อจากคนถัดมาด้วยนะ
คุณกำลังจะบอกว่าตอนนี้ทุกฝ่ายเครื่องติดกันหมด
นั่น แปลว่าพี่สิทธาสบายสุดนะ เปิดงานเครื่องยังไม่ติดนะ
นี่แหละฮะคือปลดปล่อยทั้งหมดกับคนสุดท้าย
แต่นี่คือช่วงเวลาของคุณคุณวิโรจน์ ครับ
นาทีในการปล่อยหมัดเด็ดในโค้งสุดท้ายก่อนที่จะเลือกตั้งในอีกไม่กี่วัน

ผมถือโอกาสเล่าแล้วกันนะครับเพราะหลายคนก็มักจะถามผมว่า
นะครับสองผมต้องพยายามสร้างกลไกที่ทำให้
ดังนั้นผมถามว่ากลไกอะไรบ้างครับ ผมคิดว่า

กลไกข้อที่สองก็คือว่าการขออนุญาตต่างๆ ซึ่งมันเป็นแหล่งที่มาของ
การเรียกรับเงินนั่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้เดี๋ยวก็ต้องขาดนั่นเดี๋ยวก็ขาดนี่
ดึงเรื่องดึงดึงนั่นดึงนี่ก็ต้องใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์
ซึ่งผมคิดว่าทุกคนคงคิดเหมือนกัน
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการตรวจรับงานครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องถนนทางเท้าหรือว่าการลอกท่อลอกคลองต่างๆ

กรุงเทพมหานครควรจะต้องมีคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง
แต่ผู้ว่าอาจจะรายงานตรงกับคณะกรรมการชุดนี้
นี่คือการวางโครงสร้าง การร้องลงร้องเรียนต่างๆ
ก็ผ่านเข้ามาที่คณะกรรมการชุดนี้
และที่ผมบอกว่าผมต้องการสกจากก้าวไกลเพราะว่าอะไรฮะ
เพราะสภากรุงเทพมหานครก็สามารถตั้งคณะกรรมการได้
ผมว่าควรจะต้องมีคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง
ในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต
แล้วก็ทบทวนแก้ไขกฎหมายที่เป็นอุปสรรคต่อประชาชนด้วย
เพราะไอ้กฎหมายกฎระเบียบข้อบัญญัติที่มันเยอะแยะวุ่นวายไปหมด
มันเป็นสาเหตุให้เกิดการเรียกรับผลประโยชน์
เราก็ต้องแก้ไขข้อบรรยัติต่างๆให้มันถูกต้อง

ผมคิดว่าโครงการจัดซื้อจัดจ้างสำคัญ ห้าร้อย ล้านบาทขึ้นไปเนี่ย
เราสามารถให้มีผู้สังเกตการอิสระ
และข้อบรรยัติที่ผมจะให้

หมดเวลาครับผมโอ้โหแม่น่าเสียดายนะฮะ

อ่ามาถึงตรงนี้ต้องบอกเลยว่า

เอาละฮะก่อนที่พวกคุณจะมีเวลาเจ็ดนาทีนะครับ
วิโรธมาถึงตรงนี้

ว่าคุณวิโรจน์จะใช้สิทธิ์ยับยั้งใคร

เมื่อกี้คุณมดดำนี่เหมือนมีอะไรติดค้างกับผม

รุ่นพี่นี่ผมน่าจะมีอะไรอยากถกกับผม

เพราะฉะนั้นโดนอีกแล้วคุณปนัดดา
นาทีนะคุณปนัดดานะห้ามพูดอะไร
แต่ได้ยินเสียงกระดิ่งถอดหน้ากากและโซโล่ได้เลยนะฮะ

เอาล่ะเพราะนั้นพี่ชูวิทย์พร้อมนะฮะ พี่มดดำพร้อมนะฮะมาใช้เจ็ดนาทีนี้ให้คุ้มค่ากันประเด็นคอร์รัปชัน ว่าไป พร้อมครับ
คือคอร์รัปชันเนี่ยนะผมพูดตรงๆเลยนะ คุณรู้ไหมว่า ปีหนึ่งเนี่ยเจ็ดหมื่นล้านห้าปีเท่าไหร่ คุณคูณเข้าไปเลยสามแสนห้าหมื่นล้าน
นี่คือคอร์รัปชันที่งบประมาณใหญ่ที่สุดผมไม่ได้บอกเลยนะว่าใครทำใครกินแต่ที่สงสัยจริงๆเลยนะมันไม่ใช่หรอกครับ
ไอ้สามร้อยห้าร้อยเรื่องเล็ก เพราะมันตั้งสามแสนห้าหมื่นล้านนะ ผมถามคำเดียวเลยนะ ชัดๆเลย ไอ้บริษัทกรุงเทพธนาคมเนี่ยมันทำอะไร อืม
กรุงเทพธนาคมเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบ ขอขอให้ฟังไว้หน่อยนะครับเพราะว่าคุณจะไปจับเทศกิจโอ้โหน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า

เบื้องต้นเนี่ยงบการเงินต้องเปิดให้โปร่งใสก่อน

คือไอ้โรงขยะที่อ่อนนุชฮะ
ถ้าเกิดระบบบำบัดกลิ่นคุณทำได้ไม่สมบูรณ์

ต้องไปตรวจสอบด้วยว่าที่คุณดึงให้เลยระยะประกันหรือเปล่า
ผมคิดว่าทุกเรื่องต้องทำให้โปร่งใส สี่ปีทำทันเหรอฮะ
ต้องไปแก้กฎหมายนู่นแก้กฎหมายนี่อย่าลืมว่าเขามีคนของเขา
คือ ตอนนี้ โครงการ ตอนนี้โครงการมันมันมันมันเดินอยู่แล้วเข้าไปเรื่องโรงขยะ ทำงานมาก่อนตั้งเก้าปี
ที่อ่อนนุชเนี่ยนะและที่สำคัญที่สุดผมคิดว่าผมมีข้อบัญญัติ
ยังไง ข้อบบัญญัติในการปกป้องและดูแลคนที่เปิดโปง
เปิดโปงแล้วได้อะไรต้องหนีหัวซุกหัวซุน
รัฐไม่ดูแลไงแต่นี่เราบอกว่าถ้าเกิดคุณเปิด
และนำมาซึ่งการสอบสวนและเอาผิดคนที่กระทำความผิด

ปีคุณวิโรธบางคนบอกว่าตอนนี้
แต่ใครทำได้จริงกับระยะเวลาของคุณมีเวลาแค่สี่ปี คุณได้ อ้าว

แต่เขาลาออกจากสสมาเพื่อลงผู้ว่า
สภาผู้แทนราษฎรเหรอ เออ มันจะ

เคยเห็นการตรวจสอบงบประมาณไหม

ออกออกออกมาเปิดโปงไหม เห็นบอกว่าคุณจะทำเว็บไซต์ใช่
เว็บไซต์นี่ต้องมีอยู่แล้วนี่ถือว่าขั้นต่ำสุดเลย
ที่ให้ประชาชนสามารถเข้าไปดูข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้าง
และไม่ใช่แค่ข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้างนะคุณบุ๋ม
ต้องดูความคืบหน้าของโครงการ
ถ้าคุณบุ๋มรู้อกอีแป้งจะแตก
ไอโครงการลอกท่อลอกคลองเนี่ยที่กรุงเทพทำ เออ
หกเดือนที่ผ่านมาคืบหน้าไป แปด
จะบ้าตาย วันนี้ปากท้องประชาชนจะตายกันอยู่แล้ว
ที่บอกว่าลดภาษีที่ดินจะให้เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์
เอาหน้าเอาตาไปครับแต่ สุดท้ายเขาบอกจะชดเชยเงินให้กับท้องถิ่น เออ
ติดเงินกทมสามหมื่นล้านให้วิโรจน์ไปทวงลุงดิ เออ
แล้วเขาจะมีให้เหรอคะ อ้าวมันขึ้นอยู่ว่าคนกล้าทวงหรือเปล่า
นี่ไงนิสัยของคนให้คนอื่นยืมเงินไงจะไม่กล้าทวงไง
หน้าบางไงแต่ผมหน้าหนาไง นี่ไงคุณมดดำ เอาลุงก็ติดหนี้เราอะ
ไม่ได้ติดหนี้ผมนะติดหนี้คนกรุงเทพทุกคนน่ะ ยังมีเวลาอ่า
ถูกมาก อย่าเพิ่งสามหมื่นล้านอย่าเพิ่งไปทวงเลยเอาแปดหมื่นกว่าล้าน
ถ้าคุณเอาเข้ามาเนี่ยประชาชนจะอยู่ดีกินดีขึ้นยังไง
คืออย่างนี้ฮะเราถึงเราถึงต้องมีไงฮะที่ผมบอกไงว่า
เบื้องต้นเดี๋ยวเราเติมสวัสดิการให้กับผู้สูงอายุใช่ไหมครับ
เด็กเล็กแล้วก็ ผู้พิการ คำถามว่าไปเอาเงินจากไหนมาเติม
นี่ไงฮะก็นี่ไงคือการจัดเก็บภาษีที่ดินที่ตอนนี้คุณมดดำรู้ไหมว่าคนตัวใหญ่ในทุนอสังหาในทุนสุราในทุนห้าสิบสินค้า
เอาที่ไปซอยแล้วก็ไปปลูกกล้วยปลูกมะนาวแล้วบอกว่าเนี่ยที่อโศกเนี่ยมาทำสวนกล้วย
เลี่ยงภาษีที่ดินชัดๆแทนที่จะเก็บได้ หนึ่งหมื่นแปดพันล้าน
ถ้าผู้ว่าไม่ไหวตัวนะเหลือ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านคน
บอกว่าคุณจะไปเก็บจากนายคนรวยมา และนี่ไม่ใช่แค่ภารกิจ
ผู้ว่าต้องเป็นภารกิจของสกด้วยและสกกลุ่มอื่นผมไม่มั่นใจ

คุณบุ๋มอยากให้ผมไปรักกับคนแบบนั้นเหรอ?
ข้อมูลทั้งหมดที่ผมมาเล่าให้คุณบุ๋มฟังเนี่ยมาจากข้าราชการนะ

เขาบอกว่าเขารอผู้ว่าที่พร้อมคืนธรรมาภิบาลให้กับกรุงเทพมหานคร
เขาต้องการผู้ว่าที่พร้อมเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กให้กับคนดี
มีคนบอกว่าที่ผ่านมาคุณมดดำดูการจัดงบจะรู้สึก โคตรเครียดอะเอางบไป เออ
ทบไปถมกับไปไปถมกับไอ้ไอ้งบอุโมงค์ยักษ์ สองพัน ล้านแทบไม่เคยถูกตัด
เครื่องไอ้งบที่จะไปขอซื้อเครื่องสูบน้ำแบบเคลื่อนที่เอาไว้เร่งสูบน้ำ
กับรัฐบาลคุณ สังเกตดูได้ว่ารัฐบาลพรรคนี้ก็คน อ่า
กรุงเทพจะไม่เลือกหรอกเอ้ยผู้ว่าเดี๋ยวจะไปเป็นพวกเดียวกันกับ
รัฐบาลนะซึ่งจริงเนี่ยมันผิดแต่ผมกลัวว่าคุณวิโรจน์
กำลังจะเอาประโยชน์ตรงนี้ที่เป็นฝั่งตรงข้ามกับรัฐบาลมาเป็น
ผู้ว่าและก็ถล่มรัฐบาลซึ่งในความคิดของผมเนี่ย
ผู้ว่าควรจะเป็นผู้ประสานงานเพราะไม่มีทางที่ผู้ว่าจะได้เงินมา
หรือว่าจะได้เงินมาโดยการทำอะไรก็แล้วแต่เถอะจะต้องขอจากรัฐบาล
คุณวิโรธก็จะต้องมีท่าทีสนับสนุนรัฐบาลด้วยขอรัฐบาลนะ
ช่วยกทมหน่อยกทมขาดเงิน ทีนี้คุณวิโรจน์จะทำได้หรือเปล่า ยังไง
ที่ผมเป็นห่วงตรงนี้ ผมบอกข้อเท็จจริงคุณชูวิทย์ดีกว่า ครับ
งบกทม สี่พัน ล้านเป็นงบเลยว่างบที่กทมต้องเอาเงินท้องถิ่น
ไปสนับสนุนรัฐบาลนะครับ ไม่ใช่รัฐบาลให้เงินนะ
ไอ้สองหมื่นล้านเนี่ยเป็นงบประจำที่เขาต้องให้อยู่แล้ว
แต่ยังมีงบบอกว่าให้งบสนับสนุนรัฐบาลที่กทมต้องจ่าย
เพื่อให้รัฐบาลได้ หน้าสี่พันล้าน และ เป็นงบ ลึกลับดำมืดเรื่องอะไรครับเรื่องจ่ายจ่าย จ่ายรัฐบาลเรื่องอะไร
ผมเข้าไปดูก็ตอบไม่ได้ไอ้สี่พันล้านเนี่ย
ที่ไปอุดหนุนรัฐบาลเนี่ย
พี่เอกำลังเครียด แม่เป็นเจ็ดนาทีที่ยาวนานเหมือนทั้งชีวิตของกู เลยครับ คุณผู้ชมดุดันจริงๆเลย
เป็นเจ็ดนาทีที่เท่าชีวิตกูเลยคุณผู้ชม แม่ บอกเลย
ยอมแพ้คนนี้เลยยังไงมดดำ ทำไมอะ ฟัดมาฟัดกลับ
คือเรารู้จุดประสงค์มุ่งมั่นเขาเลยอะ แหมมาถึงตรงนี้นะฮะ
ในประเด็นคอร์รัปชันผมเชื่อว่าทั้งสามท่านที่เหลือมีในใจเหมือนกัน
พี่สิทธามองไง ครับผมมองว่าในส่วนเรื่องของการชน
เรื่องของดุดันเรื่องของคอร์รัปชันเนี่ยไม่ต้องเดาฮะเพราะว่าท่าทีเนี่ย
ชัดเจนมาก แต่ก็ในในอีกมุมหนึ่งคือถ้าพี่วิโรจน์ไปเป็นผู้ว่ากทมเนี่ย ครับ
มองว่าในเรื่องอื่นเพราะว่าผู้ว่ากรทมต้องทำในหลายมิติมาก
ดังนั้นอาจจะต้อง balance ถ่วงดุลไปในเรื่องอื่นๆด้วย
อันนี้ในในมุมของคนกรุงเทพคนหนึ่งนะครับ ครับผม ก็ก็เชื่อมั่นครับ
ในเรื่องของการปราบคอร์รัปชันน่าจะได้แน่นอนนะครับจากมิติของผู้ว่าครับผม
นะครับสามมุมมุมแรกก็คือถ้าเกิดผู้ว่าไม่เอาสักอย่างเนี่ย
ผมว่าคุณเอายาก นั่นข้อแรกบอกเลยนะครับ ครับ
ข้อที่สอง นะครับ ที่พี่วิโรจน์ว่าเนี่ยจะทำอะไรให้โปร่งใสต่างๆได้

เพราะงั้นมันต้องมีสกที่มาพร้อมกับเรา
วิสัยทัศน์เดียวกัน ถึงจะได้ และข้อที่สามนะสำคัญเลยก็คือ ครับฮะ
เรื่องพวกนี้มันต้องใช้เทคโนโลยี พูดอย่างเดียวมันไม่ได้ อ่า
เทคโนโลยีมันจากปิดมาเป็นเปิดจากที่ไม่เท่ามันมาเท่ามันได้เห็นหมด

ผู้สมัครทุกท่านก็เห็นพ้องต้องกันว่าเป็นเรื่องสำคัญและเร่งด่วน
เอาล่ะตอนนี้ก็ถือว่าต้องหาทางลงนะครู ดาวนะ ครับ

เมื่อกี้ก็ดูเป็นเจ็ดนาทีที่ดูเดือดแล้วกัน

มาถึงตรงนี้ สบายๆแล้วครับคุณวิโรจน์บอกอะไรกับพวกเราหน่อยครับ
ก็ถ้าไม่ต้องการให้กรุงกรุงเทพวนลูปกับปัญหาซ้ำๆ

ก็เลือกเบอร์หนึ่งวิโรจน์ลักขณาอดิศรครับ

โอ้โหเอาแล้วนะฮะในการคาดเดาของเรา
เกมนี้ คนสุดท้ายน่าจะได้เปรียบแต่ที่ไหนได้ฮะ
กลายเป็นว่าคน สุดท้าย นี่ คนแรกได้ เปรียบ
คนแรกได้เปรียบเพราะว่า ผู้ตรวจสอบนโยบายนะฮะ
กับบรรดาผู้แข่งขันก็ยังเครื่องไม่ติด แต่นี่แหละครับ ครับ
เราจะมาเจอกับคนสุดท้ายที่ตอนนี้ทุกฝ่ายเครื่องติดเรียบร้อยแล้ว
หมายเลขสี่ดรสุชัชวี

บอกเลยว่าตอนนี้ทุกคนนี่ถ้าเป็นมีดก็ ลับคมเรียบร้อยกำลัง

อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้พี่เอทำใจแป๊บหนึ่งนะฮะ
ช่วงหน้ากลับมาลุยกัน

ใน อี พี สุดท้ายรอบ final นะครับ
และผู้แข่งขันคนสุดท้ายตอนนี้เตรียมพร้อมอยู่แล้วครับ
หมายเลขสี่ดรเอสุชาติชวี

กลายเป็นว่าตอนนี้ผู้ตรวจสอบนโยบายตอนนี้เครื่องติดเต็มที่
กำลังพีคเลยครับแล้วผมมาสุดท้ายด้วย

หมัดเด็ดในสองนาทีโค้งสุดท้ายแบบนี้สำคัญนะครับพี่เอ

ถึงคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนกรุงเทพทุกคนนะครับ
ผมมาพร้อมกับความมุ่งมั่นมาพร้อมความชัดเจนครับ
ต้องการที่จะเปลี่ยนกรุงเทพเป็นเมืองสวัสดิการที่ทันสมัยต้นแบบของอาเซียนให้ได้

เพราะจะทำให้คนเนี่ยลุกขึ้นมาเท่ากันซะก่อน

ไม่รู้จักใช้เทคโนโลยีในการหยุดปัญหาซ้ำซากมาบริการประชาชน
และกรุงเทพกรุงเทพมีศักยภาพครับ อย่างไรเราเป็นต้นแบบอาเซียนได้แน่นอน
สิ่งที่ท่านจะได้เห็นถ้ามีผู้ว่าชื่อสุชัชวีคือ
อินเทอร์เน็ตฟรีเป็นสวัสดิการพื้นฐานของคนกรุงเทพทุกคนครับ

สำคัญนะครับ โลกวันนี้การเข้าถึงอินเทอร์เน็ตนี่คือพื้นฐานแล้วครับ
ถ้าเกิดเข้าถึงไม่ได้เข้าถึงไม่ฟรีเสียโอกาสมากนะครับ
และเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเฉพาะการลดค่าใช้จ่าย หรือการเพิ่มโอกาสให้ครอบครัวกรุงเทพนะครับ
ท่านรู้ไหมครับว่าเครือข่าย Wi-Fi หนึ่งแสนห้าหมื่น จุดฟรีเนี่ยคนที่ใช้มากที่สุดก็คือ
คนของเจ้าหน้าที่กทมนะครับ เพราะอะไรไหมครับ
เพราะทุกอย่างมันออนไลน์หมด มันติดตามได้ตรวจสอบได้ ประเมินได้ มันลดค่าใช้จ่ายนะครับ
นี่คือสิ่งแรกที่เห็นเท่านั้นไม่พอครับ

ตรงนี้ทำให้กรุงเทพกลับมาเป็นเมืองที่ปลอดภัย

เรื่องปัญหาน้ำเน่าน้ำท่วมซ้ำซากนี่แหละครับ

ประตูน้ำยังต้องใช้คนเปิดปิดอยู่เลยครับ

เป็นระบบอัตโนมัติในการควบคุมเครื่องสูบน้ำ

เรื่องการอำนวยการจราจร

ในสองนาทีของพี่เอเนี่ย
ที่เรียกว่าเข้าหูเลยนะฮะ

แต่ก่อนอื่นพี่เอต้องใช้สิทธิ์ยับยั้ง
หนึ่งคนแรกในสามนาทีก่อน

คุณปนัดดาโดนไปสองที

จะใช้สิทธิ์ยับยั้งใครครับ
ขอเก็บสุภาพสตรีที่ดีที่สุด

เมื่อกี้แอบดูว่าพี่บุ๋มกำลังเขียนอยู่

เอาล่ะ อินเทอร์เน็ตฟรี

คุณมดดำคุณชูวิทย์คุณมีเวลาเจ็ดนาทีครับ

Wi-Fi ฟรี Wi-Fi ฟรีทุกวันนี้เราต้องจ่ายค่า

พี่มดดำดูนะ วันนี้ Wi-Fi เนี่ยมันกลายเป็นอวัยวะ

ปัจจุบันเราจ่ายประมาณ แปดร้อย บาทใช่ไหม

ถ้าเกิดเราทำขนาด หนึ่งแสนห้าหมื่น จุดนะ
พี่มดดำยังไงก็ไม่น่าจะเกินสี่ร้อยบาท
แสดงว่าเดือนหนึ่งแค่หกสิบล้านบาทเท่านั้นเอง
แต่ชีวิตคนกรุงเทพเปลี่ยนเหมือนเกิดใหม่เลยพี่มดดำ

Wi-Fi จะฟรีแล้วเหรอ แต่นี่

ถ้าเกิดฟรีคนก็ใช้เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น
แต่ Wi-Fi ไม่เหมือนกันนี่นะครับ
Wi-Fi ใช้เท่าไหร่ราคาก็เท่านั้นนะพี่มดดำ
เพราะงั้นแล้วเมืองอื่นเขาทำกันหมดแล้ว

อินเทอร์เน็ตฟรีเนี่ยมันจะเปลี่ยนชีวิตคนกรุงเทพเลย
และมันเปลี่ยนการทำงานของกรุงเทพมหานครอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน
อย่างที่ผมบอกเลยว่าเหมือนกรุงเทพเนี่ยเกิดใหม่เลยครับ

สิ่งที่ผมไม่เห็นด้วยกับอาจารย์เอ๊เนี่ย

ไม่รู้ใครชวนอาจารย์เอ๊ที่รักของผมมามาลงพรรคประชาธิปัตย์ไม่รู้
เพราะแกจะเปลี่ยนกรุงเทพอีกแล้วอะ

นะ คน เดิมอะ อา จะถามผม อาจะแซวผมเนี่ยครับอา
เอาล่ะ ผมจะคุยเรื่องอินเทอร์เน็ต นะครับ ครับ ครับ
ผมดูแล้วเนี่ยที่ดรเอ๊บอกก็คือพูดง่าย
อินเตอร์เน็ตเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงกรุงเทพไปทุกอย่าง
ในขณะที่กรุงเทพยังมีมิติที่เลวร้ายมากกว่านั้น
เลวร้ายยังไงโอเคคุณดรอาจจะบอกว่า

อินเทอร์เน็ตมันแก้ปัญหาน้ำท่วมอินเทอร์เน็ตมันด้านนี้นี่
เอาละแต่ปัญหาของกรุงเทพมหานคร
คุณเคยเห็นคนใช้อินเทอร์เน็ตไม่เป็นไหมคุณเคย

ซึ่งผมคิดว่าก็มีอยู่ไม่ปริมาณไม่น้อยเลยนะครับ
ทีนี้กลับมาถ้าเกิดคุยเรื่องอินเตอร์เน็ต

แล้วใครเป็นเจ้าของไอ้อินเทอร์เน็ตเนี่ย

มันจะใครได้ค่ายไหนอะไรยังไงเนี่ย

ก็ พักของดรเขาถนัดอย่างนี้อยู่แล้ว
สงสัยผมจะปิดปากผิดคนแล้วฮะอา
ผมขอเปลี่ยนใหม่ได้ไหมฮะอา

คุณบุ๋มครับแม่สิทธิ์ย้ำๆหมดแล้วใส่ต่อได้เลยฮะ

ใครไม่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตมันเสียเปรียบนะ
จะไปบอกเขาเข้าถึงไม่ได้แล้วก็จะปล่อยเขาอย่างเงี้ยไม่ได้หรอก ยังไงถ้าเกิดวันนี้เขาไม่ได้
ยังไงมันจำเป็นอะยังไงต้องเอาทำให้ได้อะ
ถ้างั้นวันนี้เขาไม่ได้นะยังไงก็ต้องช่วยเขา
เพราะมันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับวันนี้อนาคตนะนะครับมันเรียนอาเลยนะครับ
ข้อที่ สอง อา ครับ ถ้าเกิดจะบอกว่าอินเทอร์เน็ตมันจะมีกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กนะ
กทมอาก็บอกมีตั้ง เจ็ดแปดหมื่นล้าน
มันมีกุ๊กกิ๊กมากกว่านั้นตั้งเยอะแยะอยู่แล้ว
เพราะงั้นแล้วไอ้นี่มันเรื่องเล็กน้อยเท่านั้นเองครับอา
ผมก็เลยยืนยันว่าถ้าหัวไม่กระดิกหางไม่สายหรอกครับอาครับ
อยากจะถามฮะถ้าสมมุติวันนี้ไอโครงการ Wi-Fi เนี่ย
ถ้ามันไม่เกิดขึ้นจริงเพราะเราก็รู้แล้วว่าก็ต้อง
บางทีอาจจะไปเอื้อให้เอกชนหรือเปล่าหรือไปเอื้อให้นายทุนหรือเปล่า
ถ้าสมมุติวันนี้ถ้าไอ้โครงการฟรีไวไฟไม่เกิดขึ้นจริง
หมายถึงนโยบายอื่นมันจะไม่เกิดขึ้นเลยเหรอฮะ

ไม่มีเกิดขึ้น เลยคือ วันนี้บอกได้เลยมันต้องเกิดอะ
เพราะวันนี้เนี่ยเราเห็นแล้วเป็นความจำเป็นจริงๆ
พี่มดดำก็รู้ว่ามันขาดอินเทอร์เน็ตนี่มันขาดลมหายใจแล้วแหละ

รับรองว่าเรื่องแบบนี้ต้องไม่ให้มีนะครับ
และแบบนี้มันตรวจสอบได้มันยิ่งมีหลายคนมันยิ่งแข่งขันกัน
สุดท้ายมันอาจจะถูกกว่า สี่ร้อย บาทนะครับต่อจุดก็ได้นะครับพี่มดดำอืม
อย่างเช่นวันนี้ทำไมเราไม่ไปโฟกัสเรื่องอื่นอย่างเช่นปากท้องหรืออะไรอย่างเงี้ยล่ะครับ
วันนี้ Wi-Fi คุณเลยบอกว่าแค่ Wi-Fi อันเดียวมันสามารถแก้ปัญหาของ
ไม่ใช่หรอกครับพี่ มดดำ รายการเขาให้เวลาพี่เอสองนาทีอะฮะ กรุงเทพมหานครได้แล้ว
ผมผมผมดู อย่างนี้นะเพราะงั้นแล้วเนี่ยจะถามว่าอะไรมันเป็นจุดที่เปลี่ยน
อันอื่นก็เปลี่ยนไปดูนโยบายแล้วก็มีเปลี่ยนชีวิตนะครับ
เปลี่ยนเมืองเปลี่ยนชีวิตดูเรื่องปากท้องยกระดับการศึกษา
แก้ปัญหาสาธารณสุขนะครับหยุดปัญหาน้ำท่วมแก้ปัญหาจราจร
ความปลอดภัยคุณภาพชีวิตมีอยู่ แต่ถ้า เกิดถามอะไรมันจุดเปลี่ยนเนี่ยอะคุณปนัดดา
เอาออกเลย พี่มดดำอินเทอร์เน็ตเปลี่ยนแน่นอน
เชิญเชิญ แต่แล้วหลาย ๆ โครงการที่ทางกรุงเทพเคยทำมาล่ะคะ
เขาไม่ใช่ว่าไปเคยดูแลเรื่อง Wi-Fi นะคะเขาก็เคยมีโปรเจกต์นี้มาก่อน
พี่บุ๋มมันมีเมื่อปีห้าห้ามันเสียโอกาสไปเยอะนะครับ
แต่ก่อนทั้งแพงติดตั้งก็น้อย และมันไม่ถึง สอง เมกด้วย
สิ่งหนึ่งนะพี่บุ๋มที่มันจะเปลี่ยนนะก็คือ
เทคโนโลยีเนี่ยมันดีขึ้นเห็นไหมแต่ว่าราคามันถูกลงเสมอ
นี่คือข้อหัวใจเลยทำไมกรุงเทพเสียโอกาสไปมากมายแล้ว
เพราะงั้นแล้วขออาสาเป็นผู้ว่าที่ใช้เทคโนโลยีที่พิสูจน์แล้วเนี่ย
มาแก้ปัญหากทมแล้วก็ยกระดับ
คุณภาพชีวิต จริงๆครับครับ มีอยู่สองเรื่องที่ผมติดใจ นะ
การที่มีออนไลน์เนี่ยคุณว่ามันต้องมีอะไรประโยชน์ ออนไลน์ ว่า
นอกจากที่เขาพูดแล้วเนี่ยนอกจากที่ดรพูดแล้วฮะ
ได้พูดแล้วเนี่ยการใช้ออนไลน์เนี่ยคุณคุณคุณบุ๋มก็ต้องรู้ใช่ไหม คนมันต้องลดลง ค่ะ
ถูกไหมล่ะว่ามันใช้ออนไลน์อะมันใช้ออนไลน์ทุกอย่างสะดวกสบายแล้ว
ไม่ต้องไปเขตแล้วอะแล้วจะมีเจ้าหน้าที่เยอะแยะไปทำไมลดไปครึ่งหนึ่งเลย
แต่ไอ้ห้าสิบตัวที่เหลือกลายเป็นดำมืด โดยเฉพาะไอ้พวกแบบเวลามีอาชญากรรม หรืออะไรอะดำมืด

มันเห็นหมดเลยนะแล้วตอบอาชูวิทย์อาพูดถูกนะครับ

คนที่มีอยู่เนี่ยจะได้ไปตรวจตาว่าตรงไหนมันมีปัญหา
ตอนนี้นั่งอยู่ตรงนั้นนะครับ

เพราะงั้นแล้วคนมันไม่ได้ใช้ที่คนมันต้องใช้อะ
แต่อะไรที่คอมพิวเตอร์เทคโนโลยีมันใช้แทนได้

คือในส่วนของการศึกษาผมเห็นด้วย โดยเฉพาะว่าเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยโควิดมันจะขึ้นมาหรือมันจะมีโรคอื่นอะไรอีกไหมมันจะเกิดสถานการณ์อะไรอีกหรือเปล่าดังนั้นเรื่องของการศึกษาถ้ามีอินเทอร์

ของที่ให้เด็กใช้คือมือถือ อ่ามันไม่ใช่ ว่าอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวมันต้องมีแท็บอืม แท็บเล็ต

มีที่ชาร์จแบตเพราะว่าบางบ้านที่ผมไปช่วย

แล้วอย่างนี้สวัสดิการอื่นไม่คิดจะ พูดหน่อยอะฮะ
ผมว่านะครับเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยมันดีขึ้นมันถูกลงจริงๆ
ดูเหมือนว่าเวลาให้ไปเท่าไหร่ไม่เคยพอจริงนะฮะสำหรับเกมในรอบสุดท้ายแบบนี้ เกี่ยวกับเรื่องอินเทอร์เน็ตฟรี
เพื่อนน่าจะมีไอเดียกันบ้างคุณวิโรธมองไง

จุดเริ่มต้นอยู่ที่โรงเรียนห้องสมุดผมเห็นด้วยนะครับ
แต่เราต้องอย่าลืมสาธารณูสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานอย่างน้ำประปา
คนคลองสามวามีนบุรีลาดกระบัง
หลายส่วนน้ำประปายังเข้าไม่ถึง
คนจนเมืองอีกหลายชุมชนไม่มีทะเบียนบ้านชั่วคราวฮะ
ทำให้ขอน้ำไฟไม่ได้ต้องตอบผู้ต้องตอบ
แล้วจ่ายค่าไฟเป็นยูนิตจ่ายแพงกว่าคนทั่วไป
เอาเงินแล้วก็อย่าลืมเอางบประมาณมาอุดหนุนรถเมย์
ให้คน เจ็ดแสนถึงเก้าแสนคนได้ขึ้นรถเมล์ถูกด้วย

โอเคแล้วคุณชาติชาติมองไงครับ
เน็ตสำคัญครับแต่ว่านโยบายเราคือจัดในจุดที่จำเป็น
เช่นโรงเรียนโรงพยาบาลศูนย์สาธารณสุขชุมชนที่มีคนหนาแน่น
ส่วนการคำนวณตัวเลขผมผมยังไม่ค่อยแน่ใจว่า หนึ่งแสนห้า

เพราะแต่ละจุดเอาหนึ่งคนไปคูณเนี่ย

เพราะหนึ่งจุดมันจะมีคนใช้เยอะนะ รอบนั้นครับ
ถ้าเอาเมมไอ้ไอ้ค่าอินเทอร์เน็ตของหนึ่งคน สี่ร้อย ไปคูณ

ไม่แน่ใจว่ามันในทางเทคนิคเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเดี๋ยวขอไปตรวจสอบหน่อย
แต่ว่าอันหนึ่งที่สำคัญที่เรามีนโยบายคือเรามีอาสาสมัครเทคโนโลยีประจำหมู่บ้าน
ประจำชุมชนที่พี่ชูวิทย์พูดเนี่ย

และช่วยสอนคนในชุมชนเอา ข้อมูลขึ้น ฮะ
อันนี้จะเหมือนคล้ายกับอสสอาสาสมัครสาธารณสุข

ทำให้ความเข้าถึงเทคโนโลยีมันง่ายขึ้น
ให้คนรองรับการใช้ ห้าสิบ กว่าล้านคนต่อปีมาแล้ว
โดยที่หน่วยงานไม่ต้องเสียตังค์แม้แต่บาทเดียว

ผมได้เชิญเอกชนเจ้าหนึ่งมาทำฟรี Wi-Fi

เขามาลงทุนร่วม ห้าร้อย ล้านนะครับ เจ้าแรก
ปรากฏว่าอีกสองเจ้าที่เหลือเจ้าใหญ่ของเราเนี่ย

ปรากฏว่าทั้งสามเจ้ามาลงทุนผมว่าร่วมพันล้านครับ

ใช้งบประมาณ หกสิบ ล้านต่อเดือนหรืออะไรเงี้ยผม

เอกชนเขามีรายได้จากการตอบแทน

ไม่ต้องไปเสียเงินจ้างเขาผมเคยทำแล้วสำหรับ ห้าสิบ ล้านคนต่อปี
และผมสามารถให้คำแนะนำและให้ทำเรื่องนี้ได้ครับ
อ่าแต่ละท่านก็มีมุมมองแต่ละมุมนะครับ

ถือว่าวันนี้เป็นคนสุดท้ายปิดงานนะ

กับการที่คนกรุงเทพต้องมีอินเทอร์เน็ตฟรีครับ

ก็ถ้าเกิดท่านต้องเลือกการเปลี่ยนแปลง

ขอให้เลือกคนที่ทำได้จริงๆนะครับ

เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเกมแล้วนะครับ
นโยบายที่แต่ละท่านเอามานำเสนอก็เป็นประโยชน์
ตอบคนกรุงเทพจริง ๆ นะครับ
อะแล้วมาถึงตรงนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสี่ท่านที่มาร่วมสนุกนะครับ

สวัสดีครับสวัสดีครับ หมายเลขสี่คุณสุชัชวี

และหมายเลขสิบเอ็ดคุณสิทธา
ตัวแทนจากภาคประชาชนทั้งสามท่านก็เรียกว่าล้วนเป็นสุดยอดกับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่

ผมอยากจะให้คุณทั้งสามคนนะครับ
ฝากอะไรถึงใครก็ตาม
ที่จะได้ตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

พฤษภาคมนี้ก็คงจะเป็นสักท่านหนึ่งนะฮะ
ที่ได้ไปเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
เราฟังนโยบายของคุณมาสักเดือนสองเดือนแล้วล่ะฮะ
ขอให้วันที่คุณไปเป็นผู้ว่าจริงๆฮะ ครับ

ที่ หาเสียงกันนี่ ได้สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดีใจแล้ว เพราะว่าเรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าเราโตกับนโยบาย

เราโตมากับนโยบายที่สวยหรูหมดเลย

มันยังไม่เคยปรากฏกับคนกรุงเทพอย่างพวกเราเลยฮะ
ครับและนี่คือคุณมดดำ

กรุงเทพมหานครอาศัยด้วยทั้งคนกรุงเทพ
และคนที่มาจากต่างถิ่นค่ะ
แล้วก็มีหลากหลายชีวิตที่ต้องการ
อนาคตกับกรุงเทพมหานคร ทั้งเรื่องมาเรียนมามาทำงานหรือมาฝากชีวิตไว้ที่นี่
ดังนั้นกรุงเทพไม่ใช่ที่ของคนกรุงเทพอย่างเดียวแต่เป็นที่ของทุกๆคน
ดังนั้นอยากจะฝากเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของคนกรุงเทพในอนาคตด้วย

และสุดท้ายนะฮะพี่ใหญ่ของเราครับคุณชูวิทย์เชิญครับ
หลังจากที่ท่านได้เป็นผมขออย่างเดียวสิ่งที่ท่านพูดไม่เป็นไรหรอก
ที่คุณมดดำบอก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เอาไม่เป็นไร สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ใดๆก็แล้วแต่
ผู้ว่าย่อมไม่สามารถที่จะชมตัวเองได้
ผมขอให้ประเมินนะครับตัวเองทุกไตรมาสทุกปีก็ได้
นะครับว่าตัวเองทำไปปีที่หนึ่งเนี่ยตัวเองทำอะไรมาจะจัดการเรื่องน้ำท่วม
ผมขอฟังหน่อยซิว่าที่ผมจัดการน้ำท่วมเนี่ยดีไม่ดี
ปีที่สองผมจะจัดการเรื่องขยะไอ้โรงขยะอ่อนนุชเนี่ยผมจะจัดการ
ดีไม่ดีที่ผมทำเนี่ย นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะได้จากผู้ว่าในดวงใจ อืม
ผมเอาใจนะครับผมเอาใจทุกท่านพูดดีและทุกท่านก็มีความมุ่งมั่น นะครับ
โอเคสุดท้ายของเรานะครับคุณชูวิทย์
คุณผู้ชมครับ แม้ว่าเราจะนำเสนอในรูปแบบเกมโชว์มาสามสัปดาห์ติดกัน
แต่เกมนี้จะจบอย่างแท้จริง ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้
คนกรุงเทพเป็นคนตัดสินนะครับ ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงของท่านนะครับ
สำหรับวันนี้ครับเราทุกคนลากันเลยนะครับสวัสดีครับ